ไปที่ระยองพี่คนนี้เป็นพลเมืองดีแล้วพี่เป็นคนช่างสังเกตจริง
แล้วก็เขาเรียกอะไรอะมีสติสัมปชัญญะสุดยอด สังเกตเห็นรถข้าง ค่ะ
ครับ เฮ้ย รถเก๋งข้างๆเป็นไรวะมันบุบๆวะ กระจกมองข้างหักวะ เออ

เหตุแล้วยังไม่ได้เข้าศูนย์ยังไม่ได้เข้าอู่ซ่อมหรือเปล่าพี่เบิร์ต กระจกมองห้างมองข้างหักด้วย เป็นผมผมก็อาจจะไม่ไม่ได้ถ่ายคลิปนะ แต่พี่คนนี้ไม่รู้คิดยังไงเออ อ๋อ ค่ะ เออคือถ้าพวกเราเห็นเนี่ย
คงคิดว่าอ๋อคันนี้คงไปชนมาแล้วอาจจะวันอื่น
แต่ว่าถ้ากระจกข้างมันหายไปเขาไม่น่าขับต่อแล้วนะ
ก็ไม่รู้แต่นี่พี่เขาถ่ายคลิปไว้คุณผู้ชมดูข่าวนี้นะ
คลิปดังกล่าวสอดคล้องกับภาพในกล้องวงจรปิด
วงจรปิดที่ไหนระเบิร์ตนะครับกล้องวงจรปิด
คุณผู้ชมในระหว่างทางนี้จับภาพรถเก๋ง

ตอนเก้าโมงเช้าสามกรกฎาคมที่ผ่านมา
เป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องจากเหตุเฉียวชนคุณผู้ชมชนอะไรกันอะ
จุดเกิดเหตุแล้วเห็นมีคนนอนเจ็บอยู่กลางถนนแล้วก็ขับมาเรื่อยๆเรื่อยๆมาติดไฟแดงนะครับคือเนี่ยใจ